ทางด้านของประธานรัฐสภาค่ะอาจารย์วันนอร์บอกว่าเป็นไปได้นะคะครับ
เพราะว่าอาจจะมีการเคาะโหวตนายกเป็นวันที่สิบแปด
สิงหาคมหรือ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ ครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะขอดูคำวินิจฉัยค่ะของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีการพิจารณาคำร้องมติรัฐสภา
เรื่องของการเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยซ้ำได้หรือไม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
แล้วเดี๋ยวจะนัดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกค่ะ
แต่ก็ยอมรับว่าก็คงอาจจะมีความเป็นไปได้นะที่จะนัดประชุมในวันที่ สิบแปด
หรือ ยี่สิบสอง สิงหาคม ต้องไปดูหน้างานจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลักก่อนค่ะ
สององค์กรที่จะช่วยกันพิจารณาคือถ้าหากมีคำวินิจฉัยอย่างไร
เพราะเป้าหมายของสภาต้องการให้มีรัฐบาลโดยเร็วแล้วก็ต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ผิดกติกานะคะ ครับ
ส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สามอันนี้นักข่าวถามว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหม
ท่านวันนอบอกว่าอยากให้เรียบร้อยนะก็อยู่ที่ฝ่ายการเมืองนี่แหละที่จะประสานงานกันค่ะ
วันนะฮะก็ต้องจับตามองนะฮะจะเป็นสัปดาห์นี้คือวันศุกร์สิบแปดหรือเปล่า
หรือถ้ายี่สิบสองก็วันอังคารหน้านะครับ
ในขณะที่แหมคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนคนรักเก่าเขาจะแซะกันไปแซะกันมา
มาทางด้านของพักเพื่อไทยค่ะคุณอดิศรเพียงเกตนะคะ
มีการอัดคลิปตัวเองพร้อมกับร่ายบทกลอนยาวเลย
แต่งในเชิงแซะค่ะ ลองฟังดูค่ะ ก้าวไกล

ไร้เพื่อนจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าเนี่ยแหละอะ
คุณอดิศรก็มีกรอนบ่อยครั้งนะ ไม่ว่าจะเป็นกรอนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลเลยก็แล้วกันนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวคุณพิธาเนี่ยจะมีกำหนดในการพาคุณพงศธรเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่ว่าการอำเภอแกลงในวันพรุ่งนี้นะ
ตอนแปดโมงเช้านั่นแหละค่ะเพราะว่าต้องไปสมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขตนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะก็บอกว่า
ทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาโทเลขาธิการพรรค

แล้วก็ทีมงานพรรคก้าวไกลระยองจะไปร่วมด้วยทั้งหมดนะคะ
หลังรับสมัครกันเสร็จสิ้นเดี๋ยวเขาจะมีขบวนแห่หาเสียงตอนบ่ายสามโมงด้วย
ที่สำคัญคุณผู้ชมเดี๋ยวทางพักเก้าไกลเขาจะมีการประชุมกันด้วยนะคะ
เวลาบ่ายสองโมงตรงในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นการประชุมสอสอพักประจำสัปดาห์ค่ะที่อาคารไทยซัมมิตนี่แหละ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นวาระการนำผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
ของโรงการบริหารส่วนจังหวัดละยอง
ของคุณปิยะปิตุเตชะนะคะก็เป็นนายกอบจเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสาม
พร้อมข้อความแบบนี้ว่าชาวระยองเขตสามรวมใจเลือกตั้งใหม่เลือกคนดีมีผลงานเข้าสภา
มันก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมนะคะแล้วก็รวมไปถึงเพจอบจระยองก็ล่าสุดเห็นว่าลบโพสต์
ทำไมรู้ไหมคุณทำไมดราม่ารู้ไหม เออเพราะว่านี่คุณ คือพื้นที่เนี้ยก็ระยองอะพื้นที่ประชาธิปัตย์ เออนะฮะแต่ว่าแต่เดิมเนี่ยในเขตสามเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่แล้วได้ที่สามเท่านั้นเองนะแต่การที่เอาภาพของคุณปิยะปิตุเตชะนายกอบจระยองเนี่ยมาลงไว้แบบนี้
ถ้าเกิดโพสต์อย่างนี้เขาชี้แจงไหมทางอบจระยอง ลบแล้วแล้วก็ชี้แจงแล้วฮะ
การ มีหน้าที่ในการส่งเสริมการเลือกตั้งทุกระดับในระบอบประชาธิปไตย ให้พี่น้องชาวระยองพิจารณาได้เลือกคนดี คนที่มีผลงานเข้าสภา
แต่ไม่ได้ระบุให้พี่น้องชาวระยองต้องไปเลือกพรรคการเมือง หรือไปเลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเฉพาะ
ก็ขอบคุณทุกคำติชมที่พี่น้องให้คำติชมมานะคะ
หลายคนเข้าไปโอ้โหกระหน่ำใส่แอดมินเพจมากเลยนะฮะ อืม
ในขณะเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามเรื่องของแฉเพื่อชาติหน่อยไหมคะคุณ
ก็เดี๋ยวจะมีการเปิดเผยหลักฐานเอกสารสำคัญข้อมูลเชื่อมโยงให้เห็น
พฤติการที่บอกว่าว่าที่นายกตัวสูงสูงมีเล่เหลี่ยมในทุนอย่างไร
ให้สังคมได้ตัดสินคุณชูวิทย์บอกนะคะว่าจะก่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อตลาดหลักทรัพย์บริษัทมหาชนเป็นวงกว้าง
รุนแรงเหมือนซึนามิเป็นการโกงผู้ถือหุ้นที่ซับซ้อน
แล้วเจ้าตัวยังโพสต์ด้วยอีกค่ะว่ารัฐบาลมิจฉาชีพการเมืองยุคนี้
เหมือนเรื่องหลอกลวงของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
อ้างบ้านเมืองวิกฤตเศรษฐกิจย่ำแย่แต่เอาอุดมการณ์มาเร่ขาย
แลกกับการกลับบ้านของคนเพียงคนเดียว
คุณชูวิทย์บอกว่าไม่เกี่ยวกับอีพีแรกนะ
สิบสองวันสิบสองคนนะคนละเรื่องกันเลยอันนี้ก็เรื่องใหม่แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
รอตามกันไปยาวเพราะว่ามีอีกหลาย อี พี เลยนะคะ